ใหม่ตกใจมากใหม่ไม่อยากให้แม่ไปดูแล้วเลย

พอเขาเริ่มแบบเริ่มลิเกแบบเหมือน

แบบไม่รู้แล้วสายเปย์เขาเป็นอย่างนี้นี่เอง

หนูแบบแม่ มามี รีบกลับเลยค่ะ
ก็คนมันรักคนมันชอบ
ก็ครึ่งชั่วโมงสามหมื่นเฮ้ยชิว
สามแสนอันนี้ไม่เกินจริง ถึงมาเล่าให้ฟังให้พี่ๆฟังด้วยนะคะ
ความตกใจจริงแต่เธอก็บอกว่าเปย์ได้เพื่อความสุขของคุณแม่
คณะพรเทพพรทวีต้องจองล่วงหน้าเจ็ดเดือนนะจ๊ะ
เพราะว่าคิวแน่นมากสาวใหม่เขาเอาลิเกมาเตอร์ไพรส์คุณแม่ไง
คุณแม่เองก็จัดเต็มหน้าผมวันนั้นมากดิฉันคิดว่านางเอกลิเกจะลงวิกเอง
เพราะได้เจอคณะลิเกในดวงใจค่ะเอ็นดูทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องเซอร์ไพรส์ผ่านไป
ส่วนเรื่องอีกหนึ่งบทบาทในฐานะนักแสดง
เปิดตัวทีเซอร์ละครไปแบบสดร้อนกลางสัปดาห์นี้เอง
หลายคนเห็น skill ของน้องใหม่แล้วโอ้โห ตัวอ่อนใช่เล่นนะจ๊ะ
กับท่าพับเป็ดค่ะในฉากถวายตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง
เบื้องหลังการถ่ายทำเป็นอย่างไรให้คนสวยเขาเล่าเนาะ
ตอนที่พี่ ทางช่องทักพี่ก้าวมาค่ะใหม่ก็แบบ ขอขอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยตอบ
ใหม่ก็ลงไปทำกับพื้นแล้วใหม่ก็อ๋อโอเคทำได้
ใหม่ทำอยู่ครึ่งวันนะคะเพราะที่กับ teaser ค่ะ
ใช่ค่ะใหม่ทำอยู่ครึ่งวันนะคะใหม่เอาแผ่นแผ่นร้อนนะคะมาแปะอยู่ที่หลัง
เพราะว่าแบบมันปวดหลังไปเลยอะค่ะ